คุณผู้ชมครับเราย้ำเสมอว่าถ้าเราเป็นบุคคลที่ถือว่าเป็นกลุ่มเสี่ยง
เราต้องเอาตัวเองออกมาไกลครอบครัว
ไม่อย่างนั้นคนในครอบครัวจะติดไปด้วย
เหตุการณ์นี้ที่ปัตตานีพ่อแม่สองคนไปประกอบพิธีทางศาสนาที่ต่างประเทศ
เดินทางกลับไปแล้วไปที่บ้านมีลูกห้าคน

สงสารเพราะว่าทั้งครอบครัวเลยทุกคนต้องเข้ารับการรักษาตัวทั้งหมดเลยนะฮะ
คนรวดนี้อยู่ที่ปัตตานี
ตอนนี้สะสมในจังหวัดปัตตานีเนี่ยติดเชื้อแล้วหกสิบหกคนนะ
ผู้ที่เข้าเกณฑ์เฝ้าระวังอีกหกร้อยยี่สิบหกคน
แล้วก็น่าสะลดใจอย่างที่ผมรายงานไป
ครอบครัวนี้มีเจ็ดคนพ่อแม่สองลูกห้าอยู่ที่อำเภอทุ่งยางแดง
ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลแล้วนะฮะ
ทำให้ตอนนี้ผู้ว่าปัตตานีต้องกำชับเลย
กระดับมาตรการป้องกันอย่างเข้มงวดพร้อมขอความร่วมมือให้ประชาชน
อีกครั้งหนึ่งอยู่บ้านหยุดเชื้อเพื่อชาติป้องกันการแพร่ระบาด
เหตุการณ์นี้มันตอบได้ดีว่าถ้าไม่อยู่บ้านถ้าไม่ป้องกันเป็นอย่างไร
นายไกรสอนวิสิตวงศ์นะฮะผู้ว่าปัตตานีก็บอกว่าตอนนี้ผู้ติดเชื้อส่วนใหญ่
ที่ปัตตานีเนี่ยรวมทั้งทางภาคใต้เนี่ย
เป็นกลุ่มที่เดินทางกลับมาจากการไปร่วมพิธีทางศาสนาที่ต่างประเทศ
เดินทางกลับเข้ามาอย่างครอบครัวนี้อยู่ทุ่งยางแดงนะ
รวดเดียวเจ็ดคนแต่ไม่สามารถเปิดเผยข้อมูลของผู้ป่วยได้นะครับ
การสอบส่วนโรคพบว่า ยี่สิบสอง มีนาคมพ่อแม่เนี่ยเดินทางไปนะฮะ
ร่วมพิธีกรรมทางศาสนาไปที่ยาลาแล้วก็เดินทางกลับมาที่บ้านทุ่งอย่างแดงที่ปัตตานี
วันให้หลังยี่สิบสี่มีนาคมเดินทางกลับมาแต่พ่อแม่ไม่ยอมกักตัว
ไม่ไปตรวจร่างกายอยู่ที่บ้านกินข้าวอยู่กับลูกห้าคนตามปกติ
ก็มีการสัมผัสกันพูดคุยกันทานข้าวกัน
จนกระทั่งสี่เมษายนคนเป็นพ่อเริ่มมีอาการป่วยมีไข้ขึ้นสูง
ก็เลยไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลทุ่งยางแดงตรวจโควิดสิบเก้าผลออกมาแล้ว
เมื่อวันที่หกว่าเป็นบวกคือมีเชื้อของโควิดสิบเก้าในร่างกาย
จากนั้นเจ็ดเมษายนเจ้าหน้าที่สาธารณสุขเอาตัวผู้เป็นแม่ไปตรวจ
สุดท้ายติดไปด้วย แม่ก็ติดไปทีนี้พอพ่อกับแม่เป็น
แล้วในครอบครัวมีลูกห้าคนก็เลยเอาตัวลูกห้าคนไป
เฝ้าระวังกักตัวอีกเพื่อไปตรวจหาโควิดสิบเก้า
ล่าสุดเมื่อวานนี้ครับผลออกมาแล้วว่าลูกห้าคนเป็นบวกทั้งหมด
คือติดโควิดสิบเก้าทั้งหมดเลยห้าคน ก็ต้องนำครอบครัวนี้
เข้าสู่กระบวนการรักษาที่โรงพยาบาลทั้งครอบครัวเลยเจ็ดคนนะครับ
หลังจากเหตุการณ์นี้ผู้ว่าปัตตานีสั่งการเลยเร่งสอบสวนหาบุคคล
ไปใกล้ชิดกับคนในครอบครัวนี้ทั้งเจ็ดคนให้ได้
เบื้องต้นคุณ ค่ะ คนที่ใกล้ชิดกับครอบครัวนี้
มีการไปสัมผัสกันไปเจอกันเนี่ยเจ็ดสิบคน
ในอำเภอนั้นรอบบ้านเขาญาติพี่น้องเขา
แล้วเจ็ดสิบคนนี้ต้องถูกกักตัวทั้งหมด
รวมไปถึงลงพื้นที่ไปคัดกรองโรคในสี่ตำบลของอำเภอทุ่งยางแดงด้วย
ว่ามีคนเป็นกลุ่มเสี่ยงหรือเปล่า
ตอนนี้กำลังประเมินอยู่ว่าต้องปิดอำเภอทุ่งยางแดง
ต้องระมัดระวังเนี่ยบางทีคิดว่าไม่เป็นไรนิดเดียวไม่เป็นหรอก
มันจะเป็นไฟลามทุ่งไปใช่ค่ะ